ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ Only Camry
เอาหกสิบเนี่ยอยากอยากทำอะไรนอกเหนือจากพิธีกรโทรทัศน์ อ้าวโอ้นี่สิก็นี่ผมพิธีกรผมยังไม่ได้เป็นเลย

รายการข่าวผมอยากวิเคราะห์ข่าว ใช่ อ๋องั้นหกสิบได้เห็นคุณชูวิทย์เป็นพิธีกร ที่ไทยรัฐที

ตำรวจจัดกำลังเห็นพูดกันหลายครั้งแล้วจะเข้าจะเข้าไม่เข้าเข้าหรือยัง
ไทยรัฐมีทุกสิ่งทุกอย่างมีโบบายมีเครื่องมือเครื่องไม้ผมมีมือถืออันเดียวผมทำได้แค่ไลฟ์

ด้วยกันอีก ขอบคุณ ค่ะครับยินดีครับ ยินดีมากครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการถามตรงๆมานะคะแต่ว่า
พรุ่งนี้งดนะคะเพราะว่าไทยรัฐ
คะ แขกรับเชิญของดิฉันวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณชูวิทย์
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้ง
คุณถามตรงผมถามตอบตอบตรงผมก็เลยชอบจัดรายการชูวิตตีแสกหน้า
คุณชุวิตต้องพกตลอดไหมต้องพกตลอดไหมไม้นี้เนี่ย
ไหมโดยปกติผมก็พกอยู่แล้ว ผมก็พกอยู่แล้ว
มันไม่ผิดอะไรนี่ครับพกไม้เนี่ยบางทีเอาไว้ไล่หมา
แหมต้องพกไม้ดุขนาดนี้เลยเหรอคะ?
ของธรรมดาครับผมอยู่ใน วงการ หลายอาชีพ
แล้วผมก็ต้องระวังตัวอยู่ตลอด วันนี้ผมเข้ามาเป็นน้องใหม่ของวงการสื่อ
ผมชอบฮะแล้วผมก็ต้องบอกคุณจอมขวัญหน้ารายการนี้ก่อนว่า
อย่าเอาให้ใครเอาผมไปอ้างเพราะมีครับ

ไม่มีหรอกครับว่าใครจะไปอ้างนี่จะไป ฟ้องคุณจอมขวัญนะ
แต่มันมีมันมีเดี๋ยวผมไปอะไรเดี๋ยวไปขู่เขาไปแบล็คเมย์เขา
เราบอกว่าชูวิทย์เนี่ยมาเคลียร์นะมาเคลียร์กับชูวิทย์ได้
บอกก่อนเลยนะรายการนี้บอกกับท่านผู้ชมเลยนะ
ผมไม่รับเคลียร์ผมไม่มีใครจะไปแบ็คเมย์
ผมไม่มีใครจะไปบอกว่าเดี๋ยวพูดกับชูวิทย์เดี๋ยวบอกชูวิทย์
ขอร้องเลยครับสาบานต่อหน้าพระเลยนะไม่มีวันนั้นเลิก
เริ่มมีหรือยังเอางี้ก่อนเริ่มมีหรือยัง
พอบอกว่าจะมาทำสื่อเริ่มมีคนเข้าหายังคะ
ไม่มีครับแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวมันจะมีคนไปอ้าง
ถูกไหมครับพอผมพูดไปพูดไปชักดังชักจะอะไร
เดี๋ยวจะเริ่มคุยกันแล้วเหมือนสมัยก่อนที่ผมอยู่ในสภาไง
มาบอกผมเป็นกรรมธิการตำรวจอ่าแล้วก็เริ่มมีคนพูดแล้ว
เดี๋ยวไปชูวิทย์เดี๋ยวมีนะเดี๋ยวโดนฟ้องนะเดี๋ยวชูวิทย์จะมาแฉนะ
เดี๋ยวบอกได้นะเดี๋ยวคุยกับชูวิทย์ได้อันนี้ต้องระวัง
คุณชุวิตนึกสภาพตัวเองออกหรือยังว่าถ้าคนเริ่มติดแล้วว่าคุณชุวิตออกทีวีทุกวัน
คุณชุวิตเสียงดังมีช่องทางของตัวเอง
เริ่มมีอิทธิพลในวงการกลับมามีอิทธิพลอีกแบบนึงอะค่ะ

ไปเรียกว่าอิทธิพลผมทุกครั้งนะ

ดูผมเหมือนอย่างนี้ไม่ระวังแต่ผมระวังตลอด

ผมเจอคุณจอมขวัญเนี่ยเป็นผมว่าสิบปีแล้วนะ

ไปพูดอย่างนั้นดิคะเดี๋ยวคนเขานับอายุดิฉันค่ะ
ไม่หรอกครับไม่หรอกครับผมดูคุณจอมขวัญโดยตลอด
ผมมารายการมาคุยคุณจอมขวัญเนี่ย

เคยอยู่วงการเดียวกันเหมือนตอนนี้นะ

อ้าวจริงสิ จริงสิมีบังอาจเหรอคะ

เมื่อเข้ามาในวงการสื่อแล้วเนี่ย

วันก่อนผมก็คุยกับคนที่เขาบอกว่าเป็นเจ้า

จริงเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าสื่อเนี่ย

สื่อเนี่ยจะเป็นที่เขาบอกว่า
เป็นตะเกียงเพื่อชี้ทาง

ให้เห็นว่าเราควรจะไปทางซ้าย

เพราะว่าผมถ้าผมรู้ทุกอย่าง

ลองชี้นำสังคมสิลองบอกสิ
แต่บางกรณีเนี่ยเช่นเช่น
เช่นไอ้ตั้มแทงคอไอโฟนอย่างนี้
ไอ้นี่มันชั่วช้าไอ้นี่มันเห็น

เลวยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายผมจะถอดออกมาให้ว่ามันเลวยังไง

เอางี้ค่ะเรียนถามคุณชุวิตณวันนี้

เป้าหมายส่วนตัวเอาไปแค่ไหนคะ
ที่บอกว่าเข้าวงการสื่อมองตัวเองไปไกล

ต้องทำให้สุดผมไม่สนใจหรอกครับ

ผมไม่สนใจแล้วครับว่าผมเป็นยังไง
ผมเข้าสภาเนี่ยผู้คนเขาดูถูกผม

ผู้คนก็ดูถูกไอ้ชูวิทย์มันตัวตลก

ผมล้านเสียงผมไม่อยากจะคุยแต่วันนี้ผมเลิกแล้ว

ผมไม่ทราบหรอกครับอยู่ที่คนดู

เขาชอบข้อมูลผมเขาชอบสิ่งที่ผมนำมา
พรีเซนต์คือสิ่งที่พรีเซนต์

คนนึงในสภาพูดอาจจะไม่มีคนสนใจ

จ้องฟังเพราะฉะนั้นผมก็เหมือนกันนะฮะ

และข้อมูลนี้เป็นประโยชน์กับประชาชน

เพราะทุกครั้งผมพูดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาเชื่อผมทั้งนั้น

ก็ไม่ค่อยเชื่อตำรวจแต่ผมเข้าใจนะครับ

ก็เป็นภาพลบอยู่แล้วเพราะอาชีพเขาเนี่ย
เป็นอาชีพเนกาทีฟคือต้องจับกลุ่ม

จะไปแบบว่าเอาให้มันเป็นแบบอาร์ติส
หยวนกันนะเคลียร์กันไป

เพราะฉะนั้นข้อมูลของผมเนี่ยคือสิ่งสำคัญ

แล้วให้ผู้คนเขาติดตามเขานิยมชมชอบผม

เอาจริงผมพกก้อนหินเนี่ยคุณชอบไหมผม

ผมเป็นคนชอบพกเศษตังค์ผมจะมีกระเป๋าแล้วพกเหรียญไว้
เมื่อกี้ผมเอาไปหอดกินกาแฟอยู่หน้าไทยรัฐเนี่ย

อันนี้สำคัญนะต้องถ่วงตัวไว้ตลอด

โดยเฉพาะในข่าวเราไม่รู้ว่าข่าวแต่ละวันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คำถามคือว่าเมื่อก่อนคุณชุวิตมีภาพหนึ่ง

คุณชุวิตคิดว่าตัวเองจะพูดได้มากขึ้น
หรือพูดได้ไม่เท่ากับที่ผ่านมาคะ
ผมต้องไต่เส้นเอา ยังไงยังไงคะ

ผมอาจจะพูดสุดหมดเลยไม่ได้
เพราะว่า สื่อเนี่ย

มันมีความหมายก้ำกึ่งก็ระหว่างตะเกียงกับกระจก

อย่างปัญหายาเสพติดทุกวันนี้
ปัญหายาเสพติดผมสะท้อนให้สังคมเห็น

เราจะแก้ไขปัญหานี้หรือเราจะ

ปัญหานี้มันลามมาจากไหนมันเข้าไปอยู่ชุมชนไหน

แล้วผมจะบอกให้ว่ามีใครอยู่เบื้องหลัง

เรื่องที่บนคนมาบอกอุ้ยกลัว
เดี๋ยวกลางค่ำกลางคืนมีรถขับผ่านหน้าบ้าน

เพราะว่าเมื่อผมพูดแล้วผมไม่เคยกลัวอะไร
อันนี้คือสิ่งที่ผมเป็นมาตลอด

ปัญหาที่สองคุณจอมขวัญและท่านผู้ชม
คุณจอมขวัญคงจะเห็นว่าไม่กี่วันนี้

จัดลำดับของประเทศไทยหล่นไปอย่างนั้นอย่างนี้
จะปราบจับมือไขว้มือกัน
ปราบโกงป้องกันโกงอย่างนั้นอย่างนี้

แล้วมันก็ยังมีปัญหาอยู่เรื่อยใช่ไหม

โดนฟ้องได้บ่อยมากเลยนะสื่อเนี่ย
เวลาพูดถึงใคร เวลากล่าวชื่อใคร
คุณชุวิตโดนฟ้องได้บ่อยมากถี่กว่าที่ผ่านมาเลยนะคะ
ย่อ เอาเป็นตัวย่อแล้วกัน
เอาเป็นตัวย่อเอ้าจริงกับผมไม่ตัวย่อตลอดอะ
ผมใช้ตัวย่อและตัวย่อคุณเนี่ยเอานี่เคล็ดลับของผมนะ
คุณจอมขวัญจะจำไว้ก็ได้นะไม่ผิดกติกา ของผมเดี๋ยวเผื่อ

แล้วตัวย่อคุณนะอย่าไปบอกว่าไอ้ตัวย่อเนี่ยแล้วมันมีคนเดียว
คุณบางทีแบบว่าไปเอ่ยชื่อตัวย่อเนี่ยแล้วมันไปขึ้นศาล
มันไปสืบพยานว่าตัวย่อมันมีมันอยู่คนเดียว

คือต่อให้คุณชูวิทย์รู้ชื่อนามสกุลรู้ว่าเป็นใคร

สมมุติสมมุติรู้อะแต่จะบอกไหม

สารท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์กับสาธารณชน
ประโยคนี้ผมหลุดมาประมาณสิบสองคดีแล้ว

ในยุคในสมัยหนึ่งเนี่ยผมขึ้นคัทเอาท์ด่าเลยนะ

เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นประโยชน์ก่อสาธารณชน ผมคิดว่าสื่อสารมวลชนเนี่ยมีข้อสำคัญนะคุณจอมขวัญที่เราจะต้องทำประโยชน์ให้กับประชาชน
ยที่เราเอาเป็นตัวสื่อที่จะเอาข้อความเอาเมสเซจสิ่งต่างที่เกิดขึ้นในสังคม
คนไม่ดีเนี่ยมันมีอะไรที่ผมต้องกลัว
ถามหน่อยถ้าคนไม่ดี

ยิ่งดีผมจะได้ขอสารว่าขอหมายขอหลักฐาน
อะไรที่คุณไม่ยอมเปิดเผยเอามาเปิดดูสิ

คุณชุวิตว่างขึ้นศาลบ่อยงั้นเลยเหรอ?
โอ้ขึ้นสารบ่อยเลยนะนี่ถ้าออกมาสไตล์นี้นี่ขึ้นสารบ่อยเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมก่อนมาผมก็ต้องเตรียมพร้อมแล้ว

คือเรียนจะถามย้ำว่าที่คุณชุวิตบอกว่าถ้ารู้

แต่ถ้ารู้ทั้งหมดเนี่ยถ้าถามว่าจะบอกคุณผู้ชมไหม
ก็บอกคำถามในที่บอกว่าจะบอกคุณผู้ชมคือ
คือต้องตรวจสอบมีหลักฐานมีอ้างอิงแน่

คำว่าเดือดร้อนหมายความว่าผมคงไม่พูดโดยที่ผมไม่มีหลักฐาน
ไม่ใช่หมายความว่าผมพูดโคมลอย
ไปพูดแล้วก็ให้คนเขาเสียหาย

แต่ถ้าพูดไปชื่อจริงนามสกุลจริงอย่างนี้

ยกเว้นว่าเขารู้กันก็เป็นในอยู่แล้ว
แล้วถ้าผมพูดไปเนี่ยความเสียหายเกิดขึ้น

แต่ผมคงไม่ไปพูดแล้วเขามาฟ้องผม
เดี๋ยวนี้โทษเรื่องของการหมินประมาทนี่ก็รุนแรงนะ

คือคุณชุวิตอยากจะมาเป็นสื่อจริง
ไม่ใช่มาเป็นแค่สายล่อฟ้า ทำเรตติ้งให้โด่งให้ดังไปวันๆไม่ใช่ มาจริง ๆ มาสายนี้จริง ๆ
บางคนอาจจะคิดว่าเป็นอย่างนั้นบางคนคิดว่าเป็นอย่างนั้น

ถ้าในชีวิตจะเห็นได้ว่าผมไม่เคยทำอะไรไม่จริงจัง
แม้กระทำผมถามสถานบริการผมก็ทำใหญ่กว่าคนอื่นเขา
ผมไปเป็นนักการเมืองผมก็ทำได้ดีกว่าเขา
ถ้าผมไม่ทำผมไม่เข้าไปการเมืองแล้วผมนั่งเฉยๆล่ะ
ไม่เสียหายนี่ครับผมเห็นหลายคนนะเข้าไปก็นั่งเฉย
ไม่เห็นจะต้องพูดไม่เห็นต้องขุดคุยไม่เห็นต้องเป็นจอมแฉ
แล้วไปหาเข้าไปในนั้นเสวยสุขซะด้วยซ้ำ
ขอพักสักครู่เดี๋ยวที่ฉันยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้เห็นเลย
เอาตอนนี้ข่าวที่คนอยากจะรู้
มีหลายหน่วยงานที่โดนพาดพิงจากต่างประเทศ
แต่ที่ดังที่สุดยังเป็นกรณีการบินไทย

กล้าพูดไหมเพราะคนต้องสงสัย
มีทั้งคนมีสีที่อยู่ในตำแหน่งใหญ่โต
มีทั้งคนที่มีบทบาทใหญ่โตทางการเมือง
มีทั้งคนที่มีเส้นมีสาย
รู้จักคนใหญ่คนโตเต็มไปหมด
คำถามคือว่าข่าวนี้คุณชุวิตกล้าตีแสกหน้าเขาไหมคะสักครู่ค่ะ สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส.
มาถึงข่าวใหญ่ในช่วงนี้นะคะจริงหลายหน่วยงานของประเทศไทยตอนนี้
ถูกพาดพิงกรณีความไม่โปร่งใสการทุจริตมากมาย
แล้วก็รายการที่พยายามจะไปสัมภาษณ์แหล่งข่าวต่างหรือผู้คนที่มีรายชื่อเกี่ยวข้องเนี่ย
ไม่ได้ง่ายค่ะคุณผู้ชมแต่ถ้าข้อมูลมีอยู่ในมือ

โรสลอยการบินไทยเนี่ย ถ้าจะบอกว่ามีคนเกี่ยวข้องที่ต้องโดนตรวจสอบนะ
มีทุกกลุ่มเลยนะคะที่มีอำนาจในสังคม

ทำไมผมเหรอ คุณชุวิตล่อเป้าหรือเปล่าคะ?
เขาเก่งมากเขาเจ๋งมากเหรอ

ถ้าผมพูดแล้วเป็นประโยชน์กับสังคม
ผมอยากเรียนให้ทราบอย่างนี้นะมีคำคำหนึ่ง

ทำไมมันถึงทำให้มีการจ่ายเงินจ่ายทอง
ผมพยายามพูดให้สั้นนะนาทีหนึ่ง
ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงคุณจะตือย่ออะไรทำอะไร
ไม่ให้ผู้ขายคนอื่นเนี่ย
สามารถเสนอคุณสมบัติที่ไปต่อสู้ได้
จะมีคนอยู่บริษัทอยู่บริษัทเดียว
ต้องใช้มาตรฐานแบบนี้ต้องใช้ความเร็วอย่างนี้

ตัวบุคคลเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว นั่นแหละครับ ใหญ่ๆโตๆทั้งนั้น เราเราจะแตะถึงไหมล่ะ เอาทำไมล่ะเอาทำไมล่ะผมก็บอกชื่อไปอะผมไม่ได้บอกชื่อจริงผมบอกชื่อย่อ
แล้วก็ไปคิดเอาเอง สื่อต้องขุดคุยบ้างผม

อาจจะโทษผมว่าเอ๊ะชูวิทย์นี่มันไม่พูดหมด

ผมเนี่ยมาพูดเพื่อแบล็คเมย์บ้างละ

ก่อนที่จะมาเอ่ยชื่อย่อคนนั้นคนนี้

นี่ผมเป็นคนนำจริงนะไอ้ชื่อย่อเนี่ย

สิ่งที่ผมพูดโยงคุณสามารถ

ไม่จำเป็นนี่ครับว่าผมต้องไปบอกชื่อนายกรนายขอชื่อทั้งต้นทั้งนามสกุลทั้งชื่อต้น
ไม่ต้องพูดแต่ผมพูดว่าเขากระทำกันแบบนี้ ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ผิดนี่ครับในเมื่อมีคุณสมบัติกำหนดแบบนี้เป็นคน

แต่อย่างที่เราทราบการบริบทการเมืองบ้านเราตอนนี้

ในทางการเมืองผมก็อาจจะพูดให้ความรู้ประชาชนได้ ค่ะ

แต่ว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นก็อาจจะในแนวที่การเมืองเราอย่าไปเครียด
การเมืองเราอย่าไปเครียดคือเราไปเครียดมากเนี่ย

ถ้าเราไปเครียดเราไปจริงจังมากเดี๋ยวก็พานไปเล่นกีฬาสีอีก
เพราะฉะนั้นการเมืองผมจะพูดให้ท่านฟัง
แต่จะพูดในลักษณะที่ไม่เครียดเกินไป
เดิมเนี่ยพอเครียดเกินไปแล้วคนหงุดหงิดคนแบ่งแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
แต่การพูดของผมนะวันนี้พูดให้เพื่อปลองดอง
ปลองดองจริงไม่จริงเดี๋ยวก็ลองติดตามรายการผมวันที่สามสิบนี้ดู
คุณชุวิตจนถึงตอนนี้เนี่ยถ้าคนลองจินตนาการดูนะคะ
คุณชุวิตอยู่มาหลายวงการ กล้า ลีลามาก และคราวนี้พอมาเป็นสื่อ ครับ ครับ ครับ
คำถามคือว่าคุณชุวิตมีเพื่อนอยู่หลายวงการ ครับ

เป็นคนรู้จักเป็นผู้ใหญ่ที่ตัวเองเคารพ
ถ้าถึงวันหนึ่งมันมีข่าวเกี่ยวกับบุคคลเหล่านั้น

คุณรู้ได้ว่าผมมีพวก ถึงทุกวันนี้ผมไม่มีแล้วนะ
คุณอยู่ในวงการวงการการเมืองคุณเห็นไหมว่าผมมีพวก

ถ้าสมมุติคุณชุวิตบอกไม่มีหรอกเพื่อนตอนนี้

คุณอยากจะว่ามีผลประโยชน์

อยากจะมีพวกเพื่ออะไรเพื่อจะเติบโต

ถ้าผมหวังเติบโตอย่างที่ผมบอกกับผมผม
ตอนผมไปเล่นการเมืองผมไม่อยู่ฝ่ายค้านหรอก

โอ้ฝ่ายค้านผมก็ไม่มีอำนาจวาสนาอะไร

แต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยคุณระวังให้ดีเถอะ
ถึงผมพูดตอนต้นรายการไงคุณจอมขวัญว่าวันนี้ผมมาพูดเนี่ย
อย่าหาว่าผมมาเดี๋ยวคนจะมาเอาไปแบล็คเมย์นะ

เพราะผมตัวคนเดียวผมพูดไว้ก่อนแล้วเพราะผมรู้
ผมรู้ว่าไอ้บางคนเนี่ยมันไม่ใช่พวกผมหรอก
มันไปอ้างมันไปอ้างว่ารู้จักชูวิทย์รู้จักนั่นรู้จักนี่
ญาติพี่น้องผมก็ไม่มี

จบเออจบพักพวกผมผมไม่ต้องห่วงหรอกครับ

ตกลงมันรวยแล้วทั้งนั้น เอาจบอีก
คุณชุวิตรู้สึกว่างานใหม่ที่ตัวเองกำลังจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ

ผมถือว่าชีวิตไม่มีรสชาตินี่คือชีวิตที่ไม่มีความตื่นเต้น

ผมเข้าไปในคุกนี่ผมไม่ได้อยู่สบายผมใครก็รู้ฮะ
ว่าผมไปเก็บน้ำเหลืองเก็บศพผมเก็บไปแปดสิบศพผมพูดจน

ถูกไหมล่ะครับคนอื่นกล้ามาพูดแบบผมไหมล่ะ

เมื่อผมเข้าไปวงการไหนผมทำงานเต็มที่
ถ้าผมเข้ามาวงการสื่อผมก็บอกคุณจอมขวัญ

การทำงานเต็มที่ด้านนั้นก็ต้องคนฟังแล้วครับ
คนดูแล้วครับผมไปตัดสินเองไม่ได้
ผมไม่เคยอ่านคอมเมนต์ผมเป็นคนเดียวที่ผมไม่สนใจ
คอมเมนต์เขียนอะไรเรื่องมึงกูไม่สนใจ
เอาทำไมอะ เอ้าผมสนใจทำไมล่ะผมต้องอ่านคอมเมนต์
เพื่อจะชอบใช่ไหมคอมเมนต์เยอะผมชอบ
ไลค์เยอะผมชอบผมบอกแล้วผมไม่สนใจ
วันนี้ถ้าผมมาทำเนี่ยผมจะทำในสิ่งที่ผมคิดว่าถูกต้อง

คุณชูวิทย์คุณชุวิตรู้จักหลายคนในวงการ เคยเป็นแหล่งข่าวให้กับนักข่าวทุกสำนัก

รุ่นพี่เตือนบ้างไหมคะ รุ่นพี่ในวงการสำนักใดก็แล้วแต่รู้จักคนเยอะนี่
มีคนเตือนบ้างไหมว่าคุณชูวิทย์สิ่งที่กำลังจะทำจะเจออะไรบ้าง
ผมไม่เห็นมีใครเตือนผมเลย แล้วจริงๆก็ไม่มีใครเตือนผมนะผมผมอยู่มาอยู่ไทยรัฐเนี่ยไม่เห็นมีใครเตือนอะไรผมเลย

แถวเพชรบุรีเนี่ยนะฮะแล้วคุณชูวิทย์ไปเนี่ยคุณชูวิทย์เป็นยังไงเหรอ
ผมบอกว่าผมก็ไปคนเดียวแล้วผมสั่งพิซซ่าเนี่ยมันเร็วกว่า
ตำรวจมาช้ากว่าผมยังจำได้หรอกผมพูดไปสั่งพิซซ่าสี่สิบห้าที
มันมาส่งเลยแต่ตอนนั้นผมเรียกตำรวจตำรวจไม่มา
ชั่วโมงนึงยังถึงมาเนี่ย วันจันนี้เจอคุณชูวิทย์
คุณชุวิตมาให้เห็น ห้า วันต่อสัปดาห์ จันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มครึ่ง
ถูกต้องนะคะ ให้เวลาครึ่งนาที พูดกับคุณผู้ชมหน่อย ครับ
คือเรียนผู้ชมที่อยู่ไทยรัฐนะฮะแล้วก็ดูติดตามช่องคุณจอมขวัญถามตรงๆเนี่ยนะ
ผมมีรายการหนึ่งจะนำเสนอให้พวกท่านได้ดูได้ชมนะครับ
ดีไม่ดีเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะแต่ถ้าให้ผมตีแสกหน้าทุกวันผมอาจจะตีไม่ได้นะ
ผมบอกก่อนเพราะว่าข้อมูลหรืออะไรต่างต้องใช้เวลา
และที่สำคัญก็คือท่านผู้ชมนี่แหละหรือประชาชนนี่แหละจะต้องส่งข้อมูลให้ผม
ส่งข้อมูลให้ผมก็เป็นประโยชน์ผมก็ไปทำงานส่งทีมงานเข้าไปนะ
แล้วก็เอาข้อมูลมาเป็นประโยชน์กับสาธารณชนเรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ผมจะกระทำครับ
ฝากด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณชูวิทย์ ค่ะขอบคุณค่ะ ครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมติดตามได้นะคะเริ่มต้นวันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะ
ส่วนถามตรงลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้วันจันทร์ถามตรงก็มาชูวิตตีแสกหน้าก็มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ